ในหลวงรัชกาลที่ แปด แล้วก็รัชกาลที่ เก้า นะคะ ทรงศึกษาในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในเมืองโลซานสหพันธรัฐสวิสนานถึง สิบ ปีเต็มค่ะ
วิชาเรียนของพระองค์ในหลายแขนงก็นำมาซึ่งโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่
ในค่ำคืนนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปย้อนรอยดูโรงเรียนประถมของพระองค์กันนะคะ ไปติดตามจากรายงาน
ค่ะ หน้าอาคารเรียนหลังใหญ่ สนามกว้างขวาง เด็กนักเรียนวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานในช่วงพัก
เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนที่สนุกสนาน
บรรยากาศในโรงเรียนไม่ต่างกับเมื่อแปดสิบกว่าปีก่อน
พระเจ้าแผ่นดินไทยถึงสองพระองค์

ทรงพระเกษมสำราญร่วมกับพระสหายในยามพักเรียน
ท่านทั้งสองพระองค์ได้มาศึกษาที่นี่ตั้งแต่ปฐมวัย
โดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย
ท่านได้รับการศึกษาในเรื่องเกษตรกรรมและการช่างไม้
เริ่มต้นจากที่โรงเรียนนี้
ซึ่งเป็นทั้งสองวิชาเป็นวิชาที่รัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย

สามารถทำให้เกษตรกรรมประเทศไทยนี้รุ่งเรือง

ที่ท่านสามารถต่อเรือของท่านโดยพระองค์เอง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงเรียนรู้วิชาช่างไม้
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระองค์

มีพระปีชาสามารถในการต่อเรือใบชื่อว่ามด
และทรงจดสิทธิบัตรเป็นสากลด้วยพระองค์เอง
ห้องเรียนฝึกวิชาชีพอย่างงานช่างไม้
ปัจจุบันยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
และใช้เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์
เจ้านายเล็กทั้งสองพระองค์เคยประทับในห้องเรียนนี้ด้วย
ในหลวงทั้งสองพระองค์ทรงเคยเป็นนักเรียนประจ
อยู่ระยะหนึ่ง หอพักนักเรียนหลัง
นี้จึงมีความหลังและเรื่องราวมาก
มาย รอยพระบาทที่เคยประทับณบัน

นับครั้งไม่ถ้วน ป้ายพระปร

ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์
นะคะให้สร้างตึกอาคารหนึ่งให้เป็นอาคารอเนก

ได้ใช้เป็นที่พักของครู
และเป็นห้องประชุมนะคะ โรงเรียน
นี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีก็ยัง

วิชาอื่นๆด้วย ผู้